คุณสุภาพสตรีผู้หญิงที่เคยไปตรวจภายใน

มีเหยื่อที่บอกว่าถูกหมอสู

ล่วงละเมิดทางเพศแล้ว สามสิบสี่สิบ คน
โอ้โหจากกรณีแรกกรณีเดียวที่เราเจอ
คุณผู้กล้าคนนี้เขามาร้องสื่อ

กลายเป็นเรื่องเป็นราวขยายความต่อไป
มีผู้เสียหายมาเปิดเผยเรื่องราวตัวเองเพิ่ม
ถูกต้องแต่คำถามคือโอ้โหสามสิบสี่สิบคน
ทำไมถึงไม่เป็นคดีความตั้งแต่ช่วงนั้น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน

นางสาวสรรญาหวังสุขเจริญหรือว่าทนายความนิด้า

เรื่องราวที่หมอที่ถูกร้องว่า
ข่มขืนคนไข้ในคลินิกที่นครสวรรค์
จนถึงตอนนี้มีคนไปร้องแล้ว สามสิบสี่สิบ คน

ตั้งแต่ปีสี่ห้าถึงหกหนึ่ง

แต่ว่าคดีความลักษณะแบบนี้มันมีแค่สามเดือน

เธอก็บอกว่าเธอพร้อมเป็นพยานให้แล้วกันนะฮะ
ผู้หญิงรายนี้ส่งข้อความมาให้กับทนายนิด้าบอกว่า
ถูกกระทำลักษณะอนาจารย์

ไม่ได้แค่ตรวจคือมีการล้วงเข้าไป

อ้างว่าไอ้ที่ทำเข้าไปเป็นการกระตุ้นฮอร์โมน
ในอวัยวะของผู้หญิง

คุณหมอจะเลือกกระทำกับคนที่
ไม่มีทางที่จะไปต่อสู้เรื่องของคดีความได้

แต่หมอลืมหรือเปล่าว่านี่มันยุคไทยแลนด์ สี่

มันดังกว่าร้องตำรวจอีกนะนะครับ
ทีนี้ทางด้านของทนายอีกหนึ่งคนเขามีการตั้งข้อสังเกต
ทนายเดชากิติวิทยานันต์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ก็บอกว่า
เขามีความเห็นต่างเขาพบพิรุธบางเรื่องบางอย่างเหมือนกัน
เขาบอกว่าอันดับแรกถ้าเป็นการข่มขืน
ทำไมไม่มีหลักฐานอะไรเลยในการเอาผิดกับคุณหมอคนนี้ได้
เขาเคยทำคดีที่ผู้หญิงชอบไปแบล็คเมย์

เขาบอกว่าทำไมเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยมีการข่มขืน
ไม่รู้ว่าสมยอมหรือเปล่าทำไมถึงไม่ร้องขอความช่วยเหลือ
บางคนเนี่ยนะคะอย่างที่คุณบอกไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาซักประวัติมาแล้ว
ว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่ถูกทำร้าย

เขายังเก็บความอายอยู่แล้วเขาไม่ได้ไปตรวจร่างกายนะ
อ่าบางคนอายใช่ไหม

แต่ว่าเอาล่ะต้องรอเรื่องของการพิสูจน

เพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้ไม่มีหลักฐานอะไร
ยืนยันได้ว่าเป็นการข่มขืนหรือสมยอม
เพราะในขณะนั้นเขาอยู่ด้วยกันในห้องตรวจ

เขาบอกว่ามันผิดวิสัยของผู้หญิงทั่วไปหรือเปล่า
อันนี้เป็นเพียงข้อสังเกตของทนายเดชาเท่านั้น

พอเกิดเหตุปุ๊บทำไมไม่แจ้งความทันที

อันดับแรกเลยคดีนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ที่จะพิสูจน์ความผิดว่ามีการข่มขืนกระทำชำเลา
อันนี้อันแรกเลยนะครับนะฮะพอมันไม่มีหลักถงหลักฐานแล้วเนี่ย
ผู้เสียหายก็ไม่ได้กล้าออกมาให้ข้อมูลอะไรต่างอันนี้ข้ออันแรกเลยนะฮะ
มีแต่ทนายความมาออกสื่อนะครับแล้วก็ฟังจากพูดแล้วเนี่ย
ทนายความก็เป็นคนแนะนำให้โทรศัพท์เพื่อให้ได้ข้อมูลมาเป็นพยาหลักฐานพิสูจน์
ความผิดของคุณหมอลายนี้นะผมก็ดูแล้วมันแปลก
อันนี้คือข้อแรกอันที่สองเนี่ยผมทำคดีเรื่องหมอโดนแบล็คเมย์เนี่ย
อยู่หลายคดีนะครับหลายคดีนะฮะที่ทำลักษณะคล้ายอย่างนี้
ที่โดนผู้หญิงเนี่ยแบล็กเมย์แต่ไม่ใช่คนไข้เนี่ย
บางรายเรียกเงินเป็นสิบล้านเนี่ยผมเล่าให้ท่านฟัง
ก็เป็นหมอสูเนี่ยแหละครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูคดีนี้แล้วดูแล้วมันก็แปลกนะครับ
ผมก็เลยออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกเพราะคนทั่วไปโดนข่มขืน
ก็ต้องเออะโวยวายยิ่งถ้าไม่ไม่เคยเสียพรหมจรรย์เลยเนี่ย
ยิ่งต้องโวยวายดิ้นเลนอันนี้อันดับแรกมีร่องรอยการต่อสู้
ต้องแจ้งความทันทีนะฮะต้องบอกญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด
นะนะครับต้องเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะคือคือไม่ใช่แบบนี้
นะครับมันมีพิรุธแบบชัดเลยนะครับคือตอนนี้มันก็มองได้หลายอย่างอะ
จะมองว่าเป็นการแบล็คเมย์ก็ได้หรือจะมองว่าเป็นลักษณะของการข่มขืนกระทำชำราวก็ได้
แต่การข่มขืนทำเรามันพิสูจน์ยากมันมีคนแค่สองคนอยู่
แล้วคุณก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย
ว่ามันจะทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศไหมเขาบอกว่าเขาเห็นทุกวัน
หนึ่งนะสองนะส่วนใหญ่เนี่ยพวกอวัยวะเพศอะไรต่างเนี่ย
ของผู้หญิงอะไรต่างเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนะ
ซึ่งที่บอกว่าจะมีการไปเลียไปทำอะไรเนี่ยมันมัน
หมอทุกคนมันกลัวติดเชื้อแม้กระทั่งจะทำอะไรต้องใส่ถุงมือนะ
แล้วก็เสร็จแล้วอุปกรณ์ก็ต้องใส่ถุงยางซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าจะไปเลียอวัยวะเพศไปไปร่วมไปอะไรเนี่ย
เขากลัวเป็นโรคนะและอย่างมันหน้าตาของคนไข้แต่ละคนมาเนี่ย
เจ็บปวดทรมานมันไม่มีอารมณ์ทางเพศกระตุ้น
แล้วก็อีกอย่างถ้าจะไปร่วมประเวณีอะไรเนี่ยนะ
แล้วเกิดคนไข้ไม่ยอมนะเขาคงจะไม่ให้อ่า
ปฏิบัติการจนถึงสิบห้านาทีหรอกมันนานเกินไป
คือในมุมนี้เราเข้าใจการตั้งข้อสังเกตของทนายเดชา
แต่ว่าเหมือนที่คุณดาวบอกว่าผู้หญิงบางคนไม่กล้า
มันคืออายไม่กล้าจะบอกใครว่าถูกทำอะไรมานะฮะ
เขาบอกว่าตอบตรงกันคุณหมอเห็นอวัยวะเพศหญิงแบบนี้ทุกวัน
คนไข้ผู้หญิงที่ไปหาส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแล้วแต่
ก็มีปัญหาทั้งนั้นบางคนก็อย่างที่บอกมีกลิ่น
เป็นหนองบ้างติดเชื้อติดโรคมาบ้าง

แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่หมอเห็นเนี่ยมันจะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศคุณหมอได้อย่างไร
คือประมาณว่าเห็นมาบ่อยด้านชาแล้ว

และสิ่งที่เห็นมันก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติด้วยเป็นโรคอะไรแบบนี้

แล้วเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ที่หมอเนี่ยจะเอา
อย่างที่เขาบอกว่าจะเอาลิ้นไปเลียเพราะมันมีแต่เชื้อโรค

ต้องใส่ถุงมือต้องสวมถุงยาให้กับเครื่องป้องกันต่าง
เขาบอกว่ามันฟังดูไม่ค่อยขึ้นเท่าไห
อันนี้ทนายเดชาเขาตั้งข้อสังเกตแบบนั้นนะฮะ
ขณะเดียวกันจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ข้อได้จริง
ว่าสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ดังนั้นก็ไม่ควรจะรีบฟันทงว่าเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูก
หมอผิดหรือหมอถูกหรือผู้หญิงมาแบล็คเมย์ยังไม่ทราบ

คือเขาอยากจะบอกว่าบางคนอย่าเพิ่งออกตัวแรง
เพราะไม่รู้ว่ามันจะพลิกหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างที่บอกไป สามสิบสี่สิบ คนมันเยอะนะ

ก็อย่างที่บอกไปต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ในส่วนคุณหมอสูตินรีแพทย์ท่านนี้
แพทยศภาเองก็มีการตั้งชุดเฉพาะกิจ
เร่งสอบหมอคนนี้แล้ว
อาจจะผิดจัญญบันอาจจะผิดจริยธรรม
มาตรฐานการรักษาหรือไม่อย่างไร

แต่ว่าเอาล่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องที่มันเกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุคือที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ

เขาคนนี้บอกว่าก็เคยไปตรวจรักษา
คลินิกของคุณหมอที่ตกเป็นข่าวเหมือนกันนะ
บอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเข้าไปขอคำปรึกษา
เพื่อจะแก้หมันเนื่องจากว่าอยากมีลูกเพิ่ม
แล้วก็เลือกใช้บริการกับคุณหมอท่านนี้
เพราะว่าได้ยินฝีไม้ลายมือบอกว่า
รักษาดีโดยเฉพาะคนที่มีลูกยาก
สามารถรักษาให้มีลูกได้
ครั้งแรกที่ไปเข้ารับการรักษา

แล้วก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ถุงของคลินิก
ก็คือมันก็เป็นปกติวิสัยที่ต้องทำแบบนี้นะ
แต่ที่มันผิดปกติเธอบอกว่า
มันไม่มีผู้ช่วยหมอหรือพยาบาลหรือบุคคลที่๓
อยู่ในห้องตรวจด้วยซึ่งปกติมันต้องมี
แต่เธอก็บอกว่าเธอก็ทำตามที่หมอบอกนะคะ
ก็คือถอดเสื้อผ้าใส่ถุงของคลินิก
แล้วก็ขึ้นไปบนเตียงก็คือเตียงขายัง

ปิดตาทำไมอันนี้ผิดปกติแล้ว อืม
ให้ปิดตาแล้วก็ลงมือตรวจ
โดยหมอใช้มือบีบคลำบริเวณหน้าอก
ลงท้ายด้วยการใช้นิ้วสอดอวัยวะเพศของเธอ
ทำแบบนี้นานกว่ายี่สิบนาทีโอ้โหนานนะ
เป็นการตรวจภายในที่นานมากนะคะยี่สิบนาทีเนี่ย
เธอบอกว่าเธอรู้สึกสงสัยนะตอนนั้นว่า
อ๊ะทำไมมันต้องทำแบบนี้แล้วทำไมมันนานเหลือเกิน
แต่ก็คิดในใจว่านี่มันเป็นวิธีการรักษาหรือเปล่า
ครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สองเธอก็มาอีกค่ะ
หมอก็ทำลักษณะเดียวกัน

เธอก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การรักษาแล้วนะคะ
ก็เลยบอกว่าไม่มาคลินิกแห่งนี้แล้ว
จบเป็นครั้งที่สองคือไม่มาแล้วนะ
แล้วก็ปิดเรื่องนี้เงียบไม่ได้มีการเล่าให้กับครอบครัวฟัง
แต่เล่าให้กับรุ่นน้องที่ทำงานฟัง

ซึ่งรุ่นน้องก็บอกว่ามารักษาหมอเดียวกัน
แล้วก็ถูกทำในลักษณะดังกล่าวด้วย

ซึ่งเป็นชาวอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
ที่เต้านมสองข้างของเรา แล้วก็คลึงที่อวัยวะเพศแล้วก็ใช้
นิ้วสอดใส่เข้าไป นานมากทำแบบนี้ถึง สามสี่ ครั้งกว่าจะได้ออกจากคลินิก
พอออกจากคลินิกมาก็งงว่าทำไมหมอจะต้องทำ
แบบนี้นานจังพอนั่นปุ๊บ หมอก็สั่ง
ยาให้มากินพอมากินเสร็จไปหาอีกรอบหนึ่งรอบสองหมอก็
ทำแบบนี้อีกก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ไป เราได้คุ

คดีกับหมอเนี่ยเราเราพร้อมที่จะเข้าไปแจ้งความ
ให้ความร่วมมืออะไรกับเขาไหมพี่ พร้อม พร้อมค่ะ ก็ไม่ดีเนาะที่หมอมาทำแบบนี้เขาเป็นคุณหมอ
กรณีของเธอก็คือไปแก้หมัน
ไปแก้หมันนะคะอยากมีลูกเพิ่มเติม เธอบอกว่าหมอเนี่ยใช้นิ้วสอดใส่เพื่อที่
จะดูว่ามดลูกเนี่ยมันแห้งหรือเปล่า คุณผู้ชมผู้เสียหายรายนี้บอกด้วยนะว่าสำหรับกรณีของ ครับ
เธอหมอไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเรื่องเงินให้
บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะหากผู้เสียหายไม่โวยวาย
ก็จะไม่มีการยื่นข้อเสนอเรื่องเงินหรือเปล่า
ที่สำคัญคือก็ไม่คิดว่าคนที่เป็นหมอ
ยังเป็นหมอที่มีชื่อเสียงด้วย
และหมอคนนี้คนในพื้นที่เคารพนับหน้าถือตา
บอกว่าไม่คิดว่าหมอที่คนเคารพจะมาทำแบบนี้นะ
เอาจริงนะเวลาคนที่ไม่สบายหรือว่า
มีความต้องการจะไปรักษาอะไรหวังพึ่งหมอเวลาหมอทำอะไร
บางทีเราก็ต้องปล่อยให้หมอทำ